ที่เกิดขึ้นในทางจังหวัดภาคใต้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่สิบสี่สิงหาคมแล้ว

ในพื้นที่ป่าละเมาะในอำเภอยะหาจังหวัดยะลา
มีการยิงต่อสู้กันนะคะ

คนร้ายถูกวิสามันไปเจ็ดศพด้วยกันนะคะ
และภาพที่เห็นนี้เป็นภาพขณะคนร้ายประทะกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
มีการประทะกันต่อเนื่องเป็นระยะระยะด้วย
นี่เป็นแค่บางช่วงบางตอนนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในป่าละเมาะกลางทุ่งนาในหมู่บ้าน

ตำบลกอลำ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีนะคะ
คนร้ายกับเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคง

แล้วก็มีการยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่อย่างหนักเลย
ทำให้คนร้ายถูกวิสามันเสียชีวิตไปสองศพ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ขอกำลังสนับสนุนเข้ามาปิดล้อมในพื้นที่
ในการจับกลุ่มคนร้ายตลอดทั้งวันทั้งคืน
ต่อเนื่องกันค่ะวันที่สิบห้าสิงหาคม
ไปเจอคนร้ายอีกสามคนนะคะหลบอยู่ในทุ่งย่า
ขณะที่เฮลิคอปเตอร์กำลังจะบินออกจากพื้นที่
ระหว่างนี้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นมีการยิงตอบโต้ค่ะ
จุดที่คนร้ายเนี่ยหลบซ่อนตัวคือยิงกันอย่างดุเดือดเป็นระยะระยะ
กระทั่งตอนเย็นไปตรวจสอบไปเจอคนร้าย
ถูกวิสามัญไปสองศพส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยปลอดภัย
กระทั่งวันนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาสักประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงเข้าไปเคลียร์พื้นที่
เบื้องต้นไปเจอศพคนร้ายก่อนหนึ่งศพนะคะตอนเช้า
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่กระจายกำลังตรวจสอบ
ไปค้นหาอีกปรากฏว่าไปเจอคนร้ายเพิ่มอีกสองศพค่ะ
รวมในวันนี้นะคะจากการปฏิบัติการภารกิจตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก สิงหาคม
คนร้ายเสียชีวิตจากการประทะไปทั้งหมดเจ็ดศพด้วยกัน
ขณะนี้เจ้าหน้าที่มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ไปเก็บลายนิ้วมือศพของคนร้ายที่พบล่าสุดเนี่ยว่าเป็นใคร
เอามาหาความเชื่อมโยงนะคะว่าคนร้ายเนี่ยเคยไปก่อเหตุที่ใดเอาไว้บ้าง
ด้านพลตรีปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเปิดเผยออกมานะคะ
แม่บอกว่าแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยกำชับเน้นย้ำเรื่องการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
ให้ใช้ความระมัดระวังอย่างสูงและพยายามจะบังคับใช้กฎหมาย
แต่ว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจด้วยความยากลำบาก
เนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยที่คนร้ายหลบซ่อนตัวเนี่ยนะคะเป็นป่าละเมาะแล้วก็เป็นทุ่งนาบริเวณกว้าง
คือวันแรกและวันที่สองเนี่ยเจ้าหน้าที่มีการให้ผู้นำศาสนา มีการให้ผู้นำท้องถิ่น
เจรจาไปเกลี้ยกล่อมแล้วหลายรอบนะคะเพื่อให้คนร้ายเนี่ยมอบตัวโดยละม่อม
แต่ปรากฏว่าคนร้ายใช้ความรุนแรงในการตอบโต้ค่ะจนสุดท้ายนำไปสู่การวิสามัญ
ในนามของกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขณะนี้มีการประสานไปยังหน่วยที่เกี่ยวข้องค่ะให้ไปชันสูตรศพเบื้องต้นแล้วก็ส่งศพไปโรงพยาบาลเพื่อให้ญาติเนี่ยนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปแล้วนะคะ